กลับมาติดตามความคืบหน้าเหตุนี้ครับ
ผู้ต้องขังชายสองรายหนีออกจากเรือนจำ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่มุกดาหารนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดตำรวจต้องตามไล่ล่าผู้ต้องขังทั้งสองราย
เพื่อจับกลุ่มแล้วก็กลับมาขังในเรือนจำให้ได้นะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะสามารถที่จับกลุ่มมาได้แล้วหนึ่งราย
ยังคงหนีหลุดลอดไปอีกหนึ่งรายนะครับ

นายอนุวัฒน์เจริญสุขอายุ สามสิบ ปี และนายธรรมรัฐเพชรรัฐอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
ทั้งสองเป็นผู้ต้องขังคดีขับรถและเสพยาเสพติด
หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวนาโศกที่อำเภอเมืองมุกดาหาร
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที สี่ทุ่มกว่าของวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ต้องขังทั้งสองคนเป็นผู้ต้องขังเข้าใหม่ครับ
รับตัวมาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักกันโรคตามมาตรการป้องกัน
และควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ
ทีนี้ผู้ต้องขังนะฮะ ใช้โอกาสในการปีนขึ้นฝ้าเพดานของเรือนนอน
แล้วก็ดันตะแกงเหล็กจนหลุดก่อนจะมุดขึ้นบนหลังคา
อาศัยความมืดหลบหนีไปได้นะครับ
ตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงของผู้ต้องขังในห้องเดียวกัน
ตะโกนบอกว่ามีผู้ต้องขังจะหลบหนี
เจ้าหน้าที่ต้องรุดมาตรงห้องนี้นะครับมาตรวจเรือนนอน
คุมเชิงไม่ให้ผู้ต้องขังคนอื่นหลบหนีไปด้วย
ส่วนสองรายที่หลบหนีไปปีนแนวรั้วลวดหนามอาศัยความมืดหายไปเลยครับ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ประสานกับเรือนจำใกล้เคียง
ว่าจะเป็นนครพนมสกลนครมหาสารคาม
แล้วก็ประสานกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสพมุกดาหาร
ในการเร่งตามตัวคนที่หลบหนีไปโดยแบ่งกำลังเป็นสองชุดนะคุณนะ
ชุดหนึ่งคุมบ้านญาติของผู้ต้องขังเพราะกลัวว่าผู้ต้องขังจะกลับไปที่บ้าน
หลบไปบ้านญาติหรือคนรู้จักส่วนอีกชุดหนึ่งก็ไล่ล่านะครับ
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องขังหนึ่งรายได้แล้ว
ก็คือนายธรรมรัฐเพชรัตน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สพนิคมคำสร้อย
โดยไปตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านยายของนายธรรมรัฐ

เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เขามีการบอกแบบนี้ครับ ถ้าผู้ใดให้การสนับสนุน หรือให้ที่พักอาศัยกับผู้ต้องขังในการหลบหนี ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคุณ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ตอนนี้สั่งการให้ทุกเรือนจำ โดยเฉพาะในส่วนของห้องกักตัว ห้องควบคุมโรคเนี่ย มันต้องทำทุกอย่างให้แข็งแรง มั่นคง ปลอดภัย กักตัวผู้ต้องขัง อืม ค่ะ
เป็นอย่างดีเหมือนในห้องในเรือนจำ เพราะว่าเราจะได้ยินบ่อยนะว่าผู้ต้องขังเนี่ยหนีออกจากห้องกักตัวโควิด สิบเก้า ไป เพราะบางทีฝ้าหรือว่าโครงเหล็กอะไรมันไม่แข็งแรงเหมือนห้องขังในเรือนจำ นะครับอธิบดีก็เลยสั่งการให้ทุกเรือนจำเนี่ยต้องตรวจตราแล้วก็ปรับปรุงให้มีความแข็งแรงในการคุค่ะเออใช่ค่ะ มขังมากยิ่งขึ้นนะ